กระแสข่าวเมื่อวานที่บอกว่าเพื่อไทยถอยแล้วยอมให้ประธานสภากับพรรคก้าวไกล ค่ะค่ะ
คุณชนน่านคุณหมอชนน่านบอกอะไรข่าวปล่อยใช่ไหม
ส่วนคุณพิทาบอกยังเจรจาอยู่
แล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่ลงตัวนี่สิ
การโหวตประธานสภาการโหวตนายกการตั้งรัฐบาล
มันจะมีโอกาสเกิดฉากทัศน์แบบไหนบ้าง

ตามข่าวการเมืองช่วงเวลาแบบนี้
ต้องดูช่วงเวลาว่าข่าวมันพัฒนาการไปเป็นชั่วโมงยังไง
ให้สัมภาษณ์ช่วงเวลาไหน
แล้วไปตกลงกันได้ช่วงเวลาไหน
แต่ว่าช่วงเวลาที่สำคัญล่าสุดก็คือว่าเข้ามาตอนกลางคืน
แล้วก็กลายมาเป็นหัวข่าวใหญ่ทุกฉบับทุกฉบับเป็นข่าวใหญ่หมด
ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นข่าวที่มีคนสัมภาษณ์ถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวที่มีรายงานข่าวว่าก็ตาม
แต่ การพาดหัวข่าวตรงกันหมดแบบนี้เนี่ยมันก็มีนัยยะสำคัญ
หัวข่าวบอกว่าเพื่อไทยยอมยกประธานสภาให้ก้าวไกล มัดใจร่วมตั้งรัฐบาลไม้สอง
ถ้าพิธาไม่ผ่านด่านสว ความหมายของรัฐบาลไม้สองคือ
ก้าวไกลจะร่วมโหวต คนจากพรรคเพื่อไทยที่เสนอขึ้นเป็นนายก
แล้วจะร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยต่อ ถึงแม้ว่าคุณพิธาจะไม่ผ่านด่านเป็นนายก
นี่เป็นข่าวที่คิดว่า สถานการณ์ที่มันอึมครึมระหว่างสองพรรค
มันก็มีความชัดเจน ในฐานะคนข่าวเก่าผมบอกได้ว่า
ข่าวที่พาดหัวแบบนี้ เชื่อถือได้ครับ เพียงแต่ว่าเขากำชับกันว่า
ช่วงนี้สมาชิกทั้งสองฝ่าย อย่าไปพูดจาอย่าไปให้สัมภาษณ์อะไรที่มันเดี๋ยว
เลขาสภาออกหนังสือเชิญด่วน เมื่อวานนี้ช่วงสายสาย
ท่านเลขาสภายังไม่ได้ออกหนังสือเชิญเพราะยังไม่แน่ใจว่า เขาจะ
ตกลงกันได้ไหมเรื่องตำแหน่งประธานสภา
แต่พอมีกระแสข่าวอย่างที่ว่าเกิดขึ้น ว่าตกลงกันได้
สภาก็รีบออกหนังสือด่วน เสริมเข้ามาเติมเข้ามาในตอนเย็น
อันนี้ก็ก็จะเห็นว่าสภาก็ตามข่าวอย่าง
ละเอียดละออมีการประสานงานกันเอาละ
ฟังมาถึงตอนนี้ก็พอมองเห็นได้ว่า ศึกในสงบแล้ว
ศึกในระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลในตำแหน่งประธานสภาน่าจะจบ
ทีนี้ก็เหลือแต่ศึกนอก ศึกนอกคือสวครับ
สวจะโหวตให้พิธาเพียงพอที่จะได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งของสองสภารวมกันไหม
คือถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปไหม
ด่านใหญ่ด่านเหกเหล็กด่านหินอยู่ตรงนี้ครับ
เพราะว่าเท่าที่เราได้ยินได้ฟังจากสวสองสามคน
ก็เป็นสวที่ออกมาแสดงความเห็น
ว่าไม่เอาด้วยไม่โหวตให้
แต่ว่าไม่ใช่สว ทั้งหมด
เสียงสวที่เห็นเป็นทางอื่น
หรือเห็นด้วยที่จะโหวตให้คุณพิธา
ยังไม่มีใครให้สัมภาษณ์ครับ
ฉะนั้นจะถือว่าสองสามคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นรายวันเนี่ย
เป็นตัวแทนของสวทั้งหมดได้ไหมผมว่าไม่ใช่
เพราะว่าผมก็มีสายข่าวมาเหมือนกันว่า
การเจรจาพูดคุยทำความเข้าใจ
มีเสียงตอบรับจากสวอยู่ในระดับที่น่าพอใจ
เพียงแต่ว่า เขาไม่อยากปรากฏชื่อปรากฏหน้าออกมาในข่าวช่วงนี้
แต่ว่าเอาเถอะ สมมุติว่าโหวตกันแล้วโหวตกันอีก
คุณพิธาก็ไม่ผ่านด่าน แล้วจะทำยังไง
แปดพรรคเขาก็สลับหน้าชนครับ

คุณเศรษฐาจากเพื่อไทย ให้สภาโหวต
อ้าวทีนี้แล้วจะผ่านไหมเปลี่ยนจากพิธามาเป็นเศรษฐา
ถ้าผ่านก็แปลว่านายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทย
ประธานสภามาจากพรรคก้าวไกล
แต่ถ้าสมมุติ โหวตกันแล้วโหวตอีกอีกกันอีก
เศรษฐาก็ไม่ผ่าน ไม่ผ่านสว
โหวตให้ไม่เกินครึ่งหนึ่งของสองสภาไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
แล้วจะยังไงต่อ ตรงนี้แหละเป็นฉากที่หวาดเสียวและตื่นเต้น
เพราะจะมีฉากทัศน์เกิดขึ้น อะไรบ้างล่ะ
ฉากทัศน์ที่หนึ่ง แปดพรรคยังกอดคอกันแน่นเหมือนเดิม
คือเพื่อไทยไม่ฉีกตัวไปตั้งรัฐบาลกับบางพรรคในซีกรัฐบาลเก่า
ตามที่เป็นข่าวลือมาเป็นระยะระยะ เอาถ้าเป็นอย่างนี้
ให้ระวัง การตั้งเสียงรัฐบาลเสียงข้างน้อย มีสิทธิ์จะเกิดครับ
โดยพรรคการเมืองที่เป็นฝากรัฐบาลเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
โดยมีสวอย่างน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย ช่วยโหวตเลือกนายกให้ได้ก่อน
เลือกนายกให้ได้ก่อน แล้วก็ไปตายเอาดาบหน้า
แล้วก็ค่อยๆไปทำให้เสียงมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นเสียงข้างมากได้
เขาก็มีสิทธิ์จะฝันแบบนี้ สูตรนี้คือสูตรมหาปลัยครับ
สูตรมหาประไลแบบนี้
ต้องดูดสส จากฝั่ง ประชาธิปไตยหรือจากฝั่งที่เขาเรียกว่าเป็นฝั่งที่กำลังจะตัดลังรัฐบาลเนี่ย
ต้องดูดให้ได้หกสิบกว่าเสียง เพื่อให้เกินครึ่ง
คือเกินสองร้อยห้าสิบ แล้วจะไปดูดออกมาจากไหนล่ะครับ
อย่างน้อยหกสิบคน เป้าหมายก็เพื่อไทยสิครับ
ก้าวไกลนั้นไม่มีทางไปแทรกเขาได้หรอก ฉะนั้นสูตรมหาปลัยสูตรนี้คือฉากทัศน์ที่
เลวร้ายที่สุด เป็นไปได้ยากที่สุด
เพราะหกสิบกว่าเสียงที่ดูดไปได้นั้นเนี่ย ถึงจะได้เงินมากมหาศาล
ไอ้ที่บอกว่าเป็นร้อยกันเนี่ยร้อยล้านเนี่ย
แต่ต้องแลกกับการปิดฉากอนาคตทางการเมืองนะ
คือฆ่าตัวตายทางการเมือง ฉากทัศน์ที่สอง
เพื่อไทย แหวกวงล้อมไปตั้งรัฐบาลกับซีกรัฐบาลเก่า ที่บอกเมื่อกี้
อาจจะถูกสถานการณ์บังคับ ทำให้ต้องผิดคำพูด
ไปรวมกับซีกรัฐบาลเก่า เพื่อให้เสียงสวหนุนให้ตั้งรัฐบาลได้
ฉากทัศน์นี้ตำแหน่งนายก จะยังอยู่กับเพื่อไทย
หรือไปอยู่กับพัก ฝ่ายรัฐบาลอยู่ในขณะนี้
อันนี้ก็คอยดูกันหน้างานอีกทีหนึ่ง
ถามว่าฉากทัศน์นี้ เป็นไปได้เหรอ
ในเมื่อเพื่อไทยก็ประกาศแล้วประกาศอีกว่าจะกอดคอกัน
จะจับมือกัน จะเดินไปด้วยกัน

ไหน จะไม่ทิ้งกัน เหมือนที่คุณหมอชลน่านพูดแล้วพูดอีก
คำถามก็คือว่า พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกพูดอีกพูดแล้ว
ขืนไปทำอย่างนั้น คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทย
ไม่ป่นปี้เหรอ การเลือกตั้งคราวหน้า
จะทำยังไง จริงอยู่ครับ
คำตอบในทางการเมือง เขาบอกว่าความไม่แน่นอน
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ
แต่ว่าเมื่อเกิดแล้วเนี่ย คุณต้องพร้อมรับชะตากรรมที่จะตามมานะ
แล้วต้องไม่ลืมว่า ชะตากรรมเนี่ย

มันมาถึงเร็วกว่าอดีต เพราะชะตากรรมมันมากับโลกออนไลน์ครับ
เลือกตั้งที่ผ่านมา หลายพรรคยับเยิน
ก็เพราะชะตากรรมที่มากับโลกออนไลน์ พรรคก้าวไกลเติบโตขึ้นมาอย่างไม่มีใครคิด
ก็มาจากโลกออนไลน์ ฉะนั้น
ผมคิดว่ายากที่จะเสี่ยงชะตากรรม
เพื่อไทย ที่จะไปทำอะไรนอกเหนือไปจากที่ตกลงกับก้าวไกลไว้
แต่ว่าอย่างที่บอก การเมืองอะไรอะไรมันก็เกิดได้เมื่อถึงเวลา
นี่คือ เรื่องราวหน้าสิวหน้าขวานที่กำลังจะเกิดขึ้น
หมดตำแหน่งประธานสภาจบไปได้เปราะหนึ่ง
ก็เหลือตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อันนี้คือเรื่องที่จะต้องรุ้นกันวัน
ต่อวัน นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ